เมื่อวานนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ชายภูมินะฮะเป็นเรื่องที่สุดเศร้าเลยนะฮะ
สำหรับครอบครัวแล้วก็คนในพื้นที่นะครับเด็กหญิงสามคนนะ
เป็นเพื่อนบ้านกันอยู่ใกล้กันจมน้ำเสียชีวิต
คนหนึ่งห้าขวบอีกคนหกขวบอีกคนสิบขวบค่ะนะ
ไปเล่นน้ำที่สระน้ำแถวบ้านมีกระมังใบหนึ่งมันคว่ำอยู่
คาดว่าอาจจะไปเกาะหรือว่าไปนั่งอยู่แล้วมันพลิกคว่ำ
น้ำนี่ลึกสองเมตร ใช่เขาบอกคาดว่าน้องน้องน่าจะเกาะกระมัง
แล้วก็จะพยายามไปจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งฝั่งขาไป
น้ำมันไม่ลึกมากอีกแต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยสามเมตร
คือมาเห็นกันตอนหลังก็ช่วยกันไม่ทันแล้วนะครับวันนี้มีพิธีชาปนกิจศพทันทีนะครับ
ท่านผู้ชมครับก็เป็นการชาปนกิจศพบนกองฟอน ค่ะ
ตามความเชื่อตามประเพณีในพื้นที่ครับ
สามครอบครัวครับท่านผู้ชมครับยากจะทำใจเหลือเกิน
นี่เป็นช่วงที่เคลื่อนศพเด็กทั้งสามคน ไปที่ชาปนสถานประจำหมู่บ้าน
นะฮะมีน้องปามอายุสิบขวบน้องฟ่างอายุหกขวบ
น้องครีมอายุห้าขวบ ทั้งสามคนนี้บ้านอยู่ติดกันเลยนะฮะ
สามหลังนะครับบ้านอยู่ติดกันเลย ก็มีน้องปาล์มพี่คนโตอายุมากสุดสิบขวบเนี่ย
นำหน้าขบวนตามด้วยน้องฟ่างแล้วก็น้องครีมนี่เป็นเด็กที่เป็นเพื่อนบ้านกัน
บ้านอยู่ติดติดกันในหมู่บ้าน เคลื่อนศพจากบ้านไปถึงชาปนสถานประจำหมู่บ้าน
ญาติญาติก็นำศพของน้องทั้งสาม ไปตั้งบนกองฟอน
ก็เรียงกันอยู่สามศพนะครับสามกอง คือตามความเชื่อเนี่ย
ก็เพื่อส่งน้องน้องไปสู่สวรรค์พร้อมพร้อมกัน น้องครีมนี่เป็นน้องเล็กสุด
อายุห้าขวบ จะมีโลงขนาดเล็กนะฮะ
คือทางคุณพ่อคุณแม่ทำให้เป็นโลงที่เป็นลวดลายสติ๊กเกอร์การ์ตูนลายหมีภูนะครับ
น้องครีมก็ชอบหมีภูนะครับนี่ฮะเป็นสติ๊กเกอร์ลวดลายแบบนี้ที่มาแปะอยู่นะครับ
ก่อนที่จะถึงพิธีเผาศพเนี่ยก็มีการอ่านประวัติของน้องทั้งสามคน
แล้วก็ตามด้วยการร้องเพลงลูกทุ่ง ชื่อเพลงภาพถ่ายวิญญาณรัก
นี่ฮะศิลปินชื่อดังเจ้าของเพลงนี้คือนุ๊กปิยพร เป็นนักร้องหมอลำประจำภาคอีสาน
และมีศักดิ์เป็นป้าของน้องทั้งสามคน เรียกว่าสุดเศร้าเลยแล้วครับทุกผู้ชมครับ
คุณพ่อคุณแม่นี่กลั้นน้ำตากันไม่อยู่เลยนะครับ
จากนั้นก็เป็นพิธีชาปนกิจศพนะครับท่านผู้ชมครับ พระท่านก็มาทำพิธีนะฮะ
คุณแม่น้องครีมนี่ร้องไห้จนเป็นลมเลยนะครับนี่ฮะ
ต้องช่วยกันประคองฟุบลงไปเลย พอถึงช่วงฌาปนกิจศพนะฮะ
ก็แน่นอนว่าทุกคนก็ทำใจไม่ได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คุณย่าของน้องครีมเนี่ยบอกว่า วันที่เกิดเหตุเนี่ย
พาหลานไปทุ่งนา ต่อมาช่วงเย็น
น้องปามกับน้องฟ่างซึ่งเป็นเครือญาติกันนี่แหละ
ขี่จักรยานยนต์ขี่จักรยานตามไป
แล้วก็ชวนกันไปปั่นจักรยานเล่นนะฮะทั้งสามคน ก็คือปาล์มฟ่างแล้วก็ครีม ผ่าน
ไปชั่วโมงนึงได้เอ๊ะทำไมเด็กหายไปเงียบผิดปกติ
จนกระทั่งสามีนะก็คือปู่ของน้องครีมเนี่ย
มาก็เลยช่วยกันตามหา สุดท้ายเนี่ย
ตามหาไล่ไปไปถึงสระน้ำสระที่เจอศพนั่นแหละ
ไปเจอรองเท้าก่อน แล้วก็เจอจักรยาน
รองเท้าเนี่ยถอดอยู่ริมสระทั้งสามคู่เลยนะครับ
มีกระมังใบใหญ่สีดำลอยอยู่กลางน้ำ
ปู่น้องครีมเลยตัดสินใจลงไปงมหาเลย
นะเพราะเชื่อว่าสงสัยเอาแล้ว ลงไปเล่นน้ำกันแน่
คือสุดท้ายเนี่ยงมอยู่รอบแรกไม่เจอ
รอบที่สองเนี่ยต้องตามคนมาช่วยกันงมนะฮะ
รอบสองเนี่ยคุณปู่บอกต้องงมลงลึกไปถึงก้นสระ
แล้วพบเด็กทั้งสามคนจริงจริงค่ะ คือกระมังใบนี้เนี่ย
เป็นกระมังที่ลูกชายคนเล็กของคุณย่าน้องครีมเนี่ย
จะใช้ซักผ้าที่สระน้ำสระน้ำตรงนี้นี่แหละนะครับ
คาดว่าหลานทั้งสามคนเนี่ยพอมาเห็นกระมังก็อาจจะเอามาเล่นนะฮะ
ทีนี้พลาด อาจจะหลุดมือหรือว่าไปถึงจุดลึกอะไรก็จมดิ่งกันลงไปเลย
น้ำลึกตั้งสองเมตรอะค่ะคือยังไงมันสูงกว่าตัวเด็กแน่นอนอยู่แล้ว
ผู้ใหญ่ยังจมอะสองเมตรอะนะฮะ คุณย่าน้องครีมบอกว่าหลังจากเด็กๆเสียชีวิต
ย่าก็ไปถามร่างทรงตามความเชื่อปรากฏว่าร่างทรงเนี่ยบอกว่า
สระน้ำที่เกิดเหตุมีเจ้าที่เจ้าทาง แล้วก็มาเอาชีวิตหลานไป
อันนี้ร่างทรงเขาบอกคุณย่าของน้องครีมนะ บอกว่าเจ้าที่เจ้าทางเนี่ย
ชื่อว่าแนนศักดิ์กับแนนซุ้ย ร่างทรงบอกว่าเจ้าที่สองคนนี้
ต้องการให้สร้างสารพระภูมิเจ้าที่ให้ถ้าหากไม่สร้างสารให้เนี่ย
จะมีอาถรรพ์แบบนี้ทุกปี ซึ่งที่ผ่านมาสามปีก่อน
เคยมีญาติคนหนึ่งเป็นเจ้าของที่ที่นี่แหละเจ้าของที่ตรงที่มีสระน้ำเนี่ย
เคยเดินทางมาแถวตรงจุดนี้จุดที่เป็นสระน้ำเนี่ย
อยู่ดีอาเจียนออกมาเป็นเลือด แล้วก็เสียชีวิตไปเลย

คุณย่านี่คิดว่าเจ้าของที่เจ้าของช้างคนเสียเอาไปนะ
คุณย่าคิดว่าอย่างสี่ดิ มันเป็นขี้
สั่น เพิ่นเพิ่นว่าน่ะเพิ่นเพิ่นดูหมอน่ะแนนแนนสักกับแนนซุย ว่าสั่นเอาหมอ
อันนี้ตามในมุมความเชื่อนะฮะแต่ในมุมหลักวิทยาศาสตร์ก็นั่นแหละครับ
เรื่องของเด็กกับน้ำใช่ค่ะคลาดสายตาไม่ได้จริงนะฮะ
บางทีเด็กอาจจะคิดว่าไม่เป็นไรนะมีกระมงกระมัง
บางทีเนี่ยโอ้โหมันแป๊บเดียว นะเราเห็นเหตุการณ์แบบนี้มาหลายครั้งนะครับ ใช่
นี่คุณพ่อคุณแม่น้องปามนะฮะน้องปามอายุสิบขวบ บอกว่าวันเกิดเหตุตอนเช้า
ลูกสาวไปทุ่งนากับพ่อกับแม่ จากนั้นช่วงบ่ายพ่อกลับมาที่บ้านมาเอาน้ำดื่ม
ลูกสาวก็คือปามก็ตามมาด้วยแต่ไม่ได้กลับไปที่ทุ่งนาด้วย
พ่อเลยบอกว่าให้อยู่ที่บ้านนะอย่าไปไหนนะสุดท้ายไม่คิดว่าลูกเนี่ยจะออกไปนะ
แล้วก็ พาน้องฟ่างกับน้องครีมเนี่ย คงจะชวนกันไปเล่นน้ำแล้วก็มีเหตุสลดเกิดขึ้น
คุณพ่อของน้องปามบอกว่าน้องปามว่ายน้ำไม่แข็งนะครับแต่ชอบเล่นน้ำมาก
ก่อนจะจมน้ำเสียชีวิตตอนเช้าเนี่ยยังไปเล่นน้ำอยู่ที่ทุ่งนากับพ่อกับแม่เลย
แต่น้ำที่ทุ่งนามันสกปรกมากก็เลยไม่ให้เล่นนะ
ก็เลยคิดว่าลูกเนี่ยพอกลับมาที่บ้านแล้วก็คงจะแบบอยากจะเล่นต่อ
ก็เลยออกไปเล่นอีกสุดท้ายจมน้ำเสียชีวิต
บ่มีลางสังหรณ์ดอกส่วนมากก็สิมีแต่ว่าเล่นน้ำเที่ยวเล่นน้ำซื่อๆมักเล่นน้ำ
ในพื้นที่ด้วยบอกว่าก็จากนี้ไปก็เดี๋ยวจะทำสองอย่าง นะทั้งทางความเชื่อแล้วก็ตามหลักวิทยาศาสตร์เลย ค่ะ
หนึ่งตามความเชื่อก็อย่างที่ร่างทรงบอก
เดี๋ยวจะไปสร้างสารเจ้าที่เจ้าทางแถวนั้นให้
ส่วนสระน้ำเนี่ยเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
เจ้าของที่เขาบอกเดี๋ยวเขาถมเลยก็แล้วกัน
ถมไปเลยดีกว่านะจะได้ไม่ต้องมีปัญหาเกิดเหตุซ้ำรอยขึ้นอีก
โอ้โหนะคะก็เป็นอุทาหรณ์เราเตือนกันอยู่บ่อยนะคะ